ไปติดตามนะครับประเพณีอุ้มสาวลงน้ำ
โอ้โหประเพณีผมเชื่อว่านุ่มน่าจะชอบ
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่นั่นเขาสืบทอดประเพณีเก่าแก่หลังจากสงกรานนะครับ
เรียกได้ว่าที่นี่นั้นเป็นประเพณีที่หาชมที่ไหนไม่ได้

ผมว่านุ่มที่ไหนก็น่าจะชอบ

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องอุ้มสาวลงน้ำนะครับ
ที่บริเวณชายหาดเกาะขามใหญ่อำเภอกเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีครับ
ในงานปีนี้นะครับจัดกิจกรรมแบบเรียบง่ายนะ
เริ่มด้วยการทำบุญตักบาทส่งน้ำพระพิธีกองข้าวบวงสวง
ก่อพระเจดีไซน์และประเพณีอุ้มสาวลงน้ำเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าจัดขึ้นเพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ย
ได้เห็นถึงคุณค่าของประเพณีเก่าแก่และร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป
ซึ่งชาวเกาะสิงชังนะครับจะไม่นิยมสาดน้ำกันมาตั้งแต่เดิมแล้วล่ะ
เนื่องจากมีปัญหาขาดแคลนน้ำจืดนั่นเองแล้วนี่แหละคือไฮไลท์สำคัญนะครับค่ะ
อุ้มสาวลงน้ำหรือว่าจูงมือลงทะเลเป็นประเพณีนะครับ
ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วมาตั้งแต่นมนานแล้วล่ะ
โดยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด เมษายนของทุกปี เมื่อวานนี้
ใช่แล้วครับที่เกาะขามใหญ่เนื่องจากชาวเกาะสิงชังเนี่ย
จะมีอาชีพประมงเป็นอาชีพหลักต้องออกทะเลอยู่เป็นประจำ
ฝรั่งก็มีอุ้มสาวลงน้ำอยากจะลองศึกษาประเพณีไทยดูบ้าง

พูดชัดกว่าคนไทยอีกนะ พูดชัดกว่าดิฉันนี่แหละ เออ

เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเขามีอาชีพเป็นชาวประมง
แล้วก็ช่วงในวันสงการก็จะเป็นช่วงหยุดพัก
จึงรวมตัวกันที่เกาะขามใหญ่รวมทั้งลูกหลานไปทำงานที่ต่างถิ่น
ก็จะกลับมาบ้านเกิดก็ทำให้ได้เจอกับหนุ่มสาวแล้วก็ครอบครัวนี่แหละ
โอกาสพบเจอกันปรับความเข้าใจ
เป็นการขอขมาลาโทษในสิ่งที่ผิดข้องใจกันมานั่นเอง
ชายหนุ่มหรือว่าผู้สูงวัยนะครับก็จะเลือกสาวที่ชอบ
แล้วก็ขออนุญาตอุ้มลงเล่นน้ำทะเล
ในระหว่างที่อุ้มลงน้ำก็อวยพรซึ่งกันและกัน
ไม่ได้อุ้มแล้วโยนลงไปนะ

อะไรที่มีอยู่ในใจมันก็จะยิ่งคลุกอุ่นนะครับ
ให้เลือกสาวที่ชอบแล้วก็ขออนุญาตอุ้มลงเล่นน้ำ

ฉันเดินไปขอผู้ชายอุ้มได้ไหม

ขออนุญาตหน่อยอยากอุ้มลงน้ำ
จากอุ้มสาวลงน้ำเป็นอุ้มชายหนุ่มลงน้ำ

คุณชนะคุณผู้ชมทักทายคุณแล้วบอกคุณชนะร่าเริงกลับมาแล้ว
ผมยังรอที่อยู่ส่งไส้อัวให้อยู่นะ
ส่งมาเลยค่ะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
เลขที่หนึ่งถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ

ส่งมาถึงจ่าหน้าถึงเราสามคนนะ